สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้ว
เรื่องข่าวใหญ่ข่าวด่วนของวันนี้เลย วันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่ทีเดียวนะครับ
ก็คือเรื่องราวของระเบิดป่วนเมือง นะฮะ คือทั้งกรุงเทพเนี่ยค่ะ โอ้โหหลายจุดเลย
พบกันไปประมาณห้าจุดครับอันนี้คือจุดที่ไปพบว่ามีเหตุระเบิดนะฮะ
อืมแล้วก็ยังมีไปเจอพวกวัตถุต้องสงสัยต่างๆตามสถานีรถไฟฟ้าอีกหลายจุดเหมือนกัน
โอ้โหวันนี้เรียกว่าปวดเมืองเลย เขาบอกไหมฮะว่าสรุปมาหรือยังคะว่าว่าหมายถึงที่หลอกด้วยเนี่ยเท่าไหร่
ที่ที่ ไม่ระเบิดอะ วันไฟ ไหม้ ก็หลายจุดหลายจุดจริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ฮะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ไปเอาระเบิดเก๊เนี่ยไปโยนเอาไว้ที่เอ่อกรมบัญชาการตำรวจแห่งชาติ อือหือ อะ
ก็มีเหมือนกันนะฮะที่ถนนพระรามหนึ่งเมื่อวานก็มีนะฮะแต่ว่า
แน่นอนครับวันนี้ ห้า จุดเนี่ยนะฮะคือจุดที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
เวลาประมาณแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเขาไปพบนะฮะ
เหตุระเบิดภายในซอยพระรามเก้า ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนครับเป็นเจ้าหน้าที่กรุงเทพมนคร
เขตสวนหลวงนะฮะขณะที่กำลังทำความสะอาด
กวาดเศษใบไม้ในซอยนะครับ เบื้อง ต้นเนี่ยนะฮะ อืม ค่ะ
ก็มีลักษณะเป็นลักษณะคล้ายกับระเบิดมันระเบิดประทุขึ้นมา
เพราะว่าเขาเข้าไปกวาด คนคนกทมพนักงานกทมนะ
เป็นจุดแรกนะฮะหลังจากนั้นนะครับจุดที่สองนะครับ
เกิดขึ้นตอนประมาณแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ
เกิดเหตุระเบิดนะครับที่ใต้ บี ที เอส ช่องนนทรีสองครั้ง
ก็ในช่วงแรกนั้นไม่ชัดเจนนะฮะว่าได้รับบาดเจ็บกี่คน
ปรากฏหลังจากนั้นตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
ไปพบว่ามีคนบาดเจ็บประมาณ สองถึงสาม คนนะครับคุณผู้ชมครับ อืม
หลังจากนั้นนะฮะจุดที่สามนะครับเกิดขึ้นตอนเก้านาฬิกาฮะ
โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสมุทรนครนั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
จุดที่สี่ฮะเก้านาฬิกาเช่นกันมีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้นสามครั้งครับ
บริเวณพุ่มไม้ด้านหน้าอาคารศูนย์ราชการโดยครั้งแรกเนี่ยได้ยินขึ้นนะสองครั้งนะฮะ
แล้วก็ตามมาอีกหนึ่งครั้งล่าสุดนะครับมีเจ้าที่ตำรวจนะเข้าไปดูแล้วด้วยนะครับ
ก็ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็พบว่ามีลักษณะคล้ายเป็นระเบิดแสวงเครื่องคุณผู้ชม
เป็นยังไง เนี่ยนะฮะก็คือแต่ละจุดเนี่ยก็คือเรียกว่า
คือวางไว้แล้วตั้งเวลาไว้ ค่ะเออประมาณอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็แน่นอนฮะจุดสุดท้ายนะครับ
รู้สึกว่าจะเป็นที่ ศูนย์ราชการ ค่ะที่แจ้งวัฒนะ
ใช่ไหม ตอนเก้าโมงกว่า ไม่แจ้งวัฒนะนี่จะไปเจอตอน
เก้าโมงนี่คือกองบัญชาการกองทัพไทยด้วยนะคะก็อยู่บริเวณเดียวกันคุณหนุ่ม
อ่าใช่ใช่ใช่ เนี่ยนะฮะ ใกล้ศูนย์ราชการ
แล้วก็เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันมีเรื่องของชายคนหนึ่ง
เขาจับได้ อันนั้นที่ที่หน้าสตชใช่ไหมคะ
เขาจับได้แล้ว ใช่จะไปชุมพรสองคน กำลังจะเดินทางลงใต้
ใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงสีดำนะฮะแล้วก็ลักษณะเหมือนแบบโยน
วัตถุอะไรสักอย่างหนึ่งไปใต้ป้าย อ่า ไปที่ ใต้ป้าย ใต้ป้าย ใต้ ป้าย
นี่นี่นี่นะฮะเสื้อเหลืองเกงดำเนี่ยนะครับ
จับได้แล้วนะฮะสองคนนี้จับได้แล้วกำลังเช็คอยู่นะครับว่า
มันมีความเกี่ยวยงยังไงกันบ้าง เนี่ยนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่า ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของเหตุระเบิดอย่างเดียวคุณผู้ชมมันมีพาดไปถึงเรื่องของ
ไฟไหม้เมื่อเช้านี้ด้วยสามจุดด้วยกันนะฮะแถวประตูน้ำ
กลางคืนใช่ไหมคุณหนุ่ม อ่ารุ่งเช้าเลยฮะตีห้าเลย
ประมาณตีห้าเลยนะฮะก็คือไปไปมีเหตุเพลิงไหม้ตรงนั้นด้วย
ทีแรกคิดว่าเป็นแบบไม่ไฟฟ้ารัดวงจรแต่ไปเจอ เอ่อ ครับ
ระเบิด ถูกต้องนะฮะคือล่าสุดเนี่ยนะฮะ มีการแจ้งเหตุมา
ภายหลังเกิดเหตุไฟไหม้นะฮะที่ตลาดย่านประตูน้ำในช่วงเช้า
วันนี้โดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสนพญาไทยนะครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
ไปตรวจสอบในพื้นที่เพื่อหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ดังกล่าวนะฮะ
โดยมีการปิดกั้นพื้นที่ห้ามไม่ให้มีผู้ส่วนเกี่ยวข้องนั้น
เข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุอย่างไรก็ตามนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะฮะก็เอ่อเรียกว่าเบื้องต้นนะฮะ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าสาเหตุเกิดจากเพลิงไหม้ในครั้งนี้
เขาบอกไม่น่าจะเป็นไฟฟ้ารัดวงจรอย่างที่คาดเดาตอนตอนแรก
แต่น่าจะเป็นฝีมือของผู้ที่ไม่หวังดีนะครับ
ที่ต้องการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่กรทมเช่นเดียวกับจุดอื่น
เนื่องจากพบวัตถุคล้ายกับชิ้นส่วนที่ใช้ประกอบวัตถุระเบิดแสวงเครื่อง
แบบเพลิงนะฮะหรือว่าระเบิดเพลิงนั่นเองตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ในอาคารนะครับแถวแถวใต้อาคารโรงแรมอินทรารีเจนต์นะครับ
แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้าบริเวณตลาดเฉลิมลาบโดยคาดว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายนั้น
น่าจะทำการหน่วงเวลาระเบิดทั้งสามลูกนี้ให้ทำงานในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะฮะ
เพื่อทำให้ดูคล้ายกับการเกิดเพลิงไหม้ปกติแล้วนะครับ
ก็เรียกว่ามีการลุกลามไปยังที่อื่นๆนะฮะเจ้าหน้าที่เองจึงได้เก็บวัตถุพยานเหล่านี้ไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ก็จับกลุ่มนายลูไอแซงแงอายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็นายวิลดันมาหาอายุ ยี่สิบแปด ปี
มีผู้ต้องสงสัยไปเจอบนรถขนส่งผู้โดยสารบขส.
ขณะที่เข้าตรวจ จุดปฐมพรถนนเพชรเกษม
ที่ตำบลวังไผ่อำเภอเมืองชุมพรคือลงไปแล้ว
เป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยเจอเจอเหตุสองคน
คนแรกทำหน้าที่ดูต้นทาง อีกคนนึงก็อย่างที่เห็นในเสื้อเหลืองเนี่ยนะฮะ
แล้วก็พาเข้าไปในห้างสยามพารากอนนั่นแน่ เออก็อันนี้คือกล้องวงจรปิดทั้งหมด อืม
อย่างภาพที่เราเห็นอันนี้คือทำกันเป็นทำคู่

แล้วก็ต่อแท็กซี่ไปขนส่งคือเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอน
อย่างนี้เลยตอนนี้ก็กำลังสอบสวนอยู่ตอนเบื้องต้นนี่เขาปฏิเสธนะคะ
ครับผมแน่นอนนะฮะว่าเรื่องนี้ก็ร้อนไปถึง
นายมนตรีนะฮะผลเอกประยุจันทร์โอชา

ทำลายความสงบสุขและภาพลักษณ์ของประเทศ
ผมได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของประชาชน
และผู้ที่รับผลกระทบโดยเร่งด่วนแล้วครับ
หลายอย่างตอนนี้ อย่าเพิ่งฟันทงดีกว่า

มันมีไปในหลายจุดด้วยกัน

วางไว้ทั่วนี้ก็อีกเหมือนไปแปดนะ
คือที่มีเหตุมีกล่องมีอะไรอย่างนี้

วันเดียวครึ่งวันนี้เจอไปหกจุด

ไม่รวมไม่รวมไม่รวมไม่รวมไฟไหม้คนละอัน
เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ

ให้สังเกตดูว่ามีกล่องอะไรผิด วิสัยที่จะมาอยู่ตรงนี้

ให้เป็นหูเป็นตาเห็นอะไรก็แจ้งเลย
ประชาชนคนไหนนะฮะที่ใช้รถใช้ถนน
ใช้รถไฟฟ้ารถใต้ดินหรืออะไรก็แล้วแต่

แจ้งก่อนเลยนะครับว่าไปพบตรงนี้

อย่าเข้าไปพยายามเปิดเองหรือเข้าไป ดูเอง ใช่

อย่างอันที่ซอยอะไรของคุณที่

เขาไม่รู้เลยนะคุณเขากวาดใบไม้อยู่
แล้วเขาก็โกยไปตรงกอง

คือไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลย

คือต้องระวังตัวฮะ แล้วก็ช่วงนี้ด้วย
คนก็ออกจากบ้านเข้าบ้านช่วงทำงานพอดี

มีอันหนึ่งค่ะที่ศูนย์ราชการนะคะ

ได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นที่แรกคิดว่ายางรถตัวเองระเบิด
พอเคลื่อนรถไปได้หน่อยตำรวจและวินมอเตอร์ไซค์บอกว่า

ก็เกิดระเบิดขึ้นอีกทางเลนด้านซ้าย
มากมันมากกว่าสองนะ
ใช่ไหมถ้าตามที่ท่านรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุดท่านบอกเนี่ยนะฮะ

ก็เลยเอารถไปจอดที่สำนักอายการสูงสุด

ทำการตรวจสอบหาวัตถุต้องสงสัย

เอ่อที่แบบมันผิดสังเกตอะไรบ้างอีกเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจออะไรเพิ่มเติมที่ที่
อันนี้นะคะศูนย์ราชการแล้วก็ เนี่ยกองทัพไทย สำนักงานกองทัพคือค่อนค่อน ครับ นะกองบัญชาการกอง
กองบังคับการคือเล่นจุดใหญ่หมดเลยนะ ใช่ฮะใช่ครับเนี่ยนะฮะ
มีอยู่จุดนึงพอไปเจอที่สารแดงแล้วต้องยกมาจากอีกที่หนึ่ง

คือไปกันไม่ทันตอนนี้มันพร้อมกันหลายจุดมาก
เวลานี้ใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะ ไล่ๆกันเลย ใช่ค่ะ
ผู้บาดเจ็บที่ที่ที่เป็นก็หนักสุดก็คือแก้วหูทะลุคุณหนุ่ม
เป็นสุภาพบรุษท่านหนึ่งนะฮะเจ้าคุณทะลุ
ก็อยู่โรงพยาบาลอยู่เพียงสามสี่ราย
ส่วนมากจะเป็นจุกจุกจุกแล้วก็โดนระยะใกล้ๆ
น้องพนักงานกวาดถนนนะคะพนักงานกทมค่ะ

ล่าสุดนะฮะมีรายงานครับเมื่อ สิบสี่
โมงเย็นนะฮะ สี่สิบเจ็ด นาทีวันนี้นะครับผม
ศูนย์วิทยุพระรามเก้ารับแจ้งจากประชาชนว่าพบกระเป๋าต้องสงสัยวางอยู่ที่ป้ายรถเมล์ริมปากซอยพหลโยธิน สี่สิบสี่ เขตจตุจักรนะฮะ
ใกล้สำนักงานกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกและกรมป่าไม้ครับ
แล้วก็พหลโยธินเลย
และกำลังเดินทางนำกลับไปครับ
การพบวัตถุต้องสงสัยและเหตุระเบิดในวันนี้มีการรายงานด้วยกันถึง เก้า จุดนะฮะ
จนขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนคนวางนั่นแหละ बस।
กระเป๋าลืมครับผมนะฮะ
อันนี้ก็ส่งมารายงานนะฮะขอบคุณมาก

อ้าวก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ไปไหนมาไหน แล้วก็บอกแล้วนะว่าวัยรุ่นนะอย่าอย่าอย่าเล่นนะ

เห็นกระแสแบบนี้ลองเอาไปทำตามเลียนแบบไปวาง
นู่นนี่กล่องเกิงอย่าไป ทำนะ โดนนะ โดนนะโดนนะ

หนักนะผมบอก ส่วนท่านพลตรีธนาทิพย์สว่างแสง
โฆษกกรมนหรือว่าเนี่ยนะฮะศูนย์รักษาความมั่นคงเนี่ย

แล้วจะประเมินทั้งสถานการณ์ที่ต้องสงสัยแล้วก็พื้นที่สุ่มเสี่ยง
ตอนนี้มีประชุมหลายอย่างเจ้าหน้าที่ก็เร่งตรวจสอบ
หาเหตุที่คนร้ายเข้าไปยังไงกันเนี่ย
คือโดนหนักสุดก็คือศูนย์ราชการ
มันเป็นพุ่มไม้ใช่ไหมส่วนราชการเนี่ยใส่ในพุ่มไม้แล้ว
ตึ้งออกมาเลยมีเศษใบไม้กระจายเต็มเลย

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ

สุดยอดเลยคนจริง เปิดไม่ปิดเสียงเนี่ย
ส่งคลิปอะไรไม่รู้มาให้ผมเปิดแล้วมีเสียงซิดอุยบือ
หรือ ตกใจ คือคือคลิปพวกนี้เป็นคลิปคลิปประจำเวลาในส่งกันเนี่ย
คือหน้าคลิปจะเป็นเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจสักเรื่องหนึ่ง
เช่น ขับรถดิฟแล้วไปชนเด็กหรือว่างูกินงู
หรืออะไรแล้วแต่ พอเปิดปุ๊บสักพักนึงจะมีเสียงจะมีเสียงครางขึ้นมาพอเปิดไปปุ๊บ
แล้วถ้าคุณอยู่ในที่ สาธารณะถ้าคุณเคยเคย อยู่ในที่ สาธารณะป่ะ อ๋อ พี่หนุ่มอ๋อ ตกใจนะ
รถไฟฟ้าเคยฮะกำลังดูอย่างเต็มที่เลยฮะเออโอ้โห

ปิดไม่ทัน แล้วคนก็จะมองอะไรอะ ดูอะไรในเนี้ย
เอ่อ แล้วแต่ ส่วนส่วนอันนี้จะ

เพราะกลุ่มน้ำเลี้ยงเขาจะส่งแบบแต่ของหนัก เออ
เนี่ยแล้วดูไปไหนตอนนี้มีแต่คนขอนะ

มาดูเรื่องสาวคนนึงนะคะ
เขาอยู่ที่จังหวัดสุราธานีนะ

อยู่ที่สุราธานีเขาก็บอกว่า

ให้นางสาววารีน้องสะพ้ายลงไปกดเงิน

ที่มีผู้จอดติดเครื่องรออยู่ริมถนนทันที
สร้างความงุนงงให้กับตนเป็นอย่างมาก

เงินจำนวน หนึ่งพัน บาทได้ถูกถอนออกไปจากบัญชีแล้ว

ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

เป็นผู้เดินมาหยิบเงินจากช่องจ่ายเงินไป
อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบย้อนหลังพบว่า

หมายถึงว่า ได้ใช้บริ การแต่เงินเงิน เขาเหรอเขาลืมเหรอ ล่าสุด เขาเ ออกด เขาอ่ายังไม่รู้ไง

เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่านางสาวรีคนนี้นะฮะ
เขาก็บอกว่าติดต่อประสานงานกับธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง

แต่ระบบแบงกิ้งแจ้งตัดยอดเงินผิดพลาด

ชายคนดังกล่าวก็ได้ถูกเชิญตัวมาสอบสวน
โดยกฎที่ธนาคารเดียวกัน

เห็นนางสาววารีกำลังกดเงินแล้วเงินก็โผล่ในช่องนั้น

นางสาวรีก็ตกใจว่าคนร้ายมันฉกเงินตัวเองไป

คือของนางสาววาลียังไม่ได้ยังไม่ได้ตัด

ก็คือกดตังค์อยู่ ค่ะ กดตังค์อยู่แล้วคือยืน

หลังกดตังค์กดตรงนี้ ค่ะ กดหนึ่งพันแล้วเรามันเสียงดังแชะเหมือนตังออกแต่เราก็เอ๊ะ

เขาวิ่งมาปุ๊บแล้วก็หยิบตังค์ไปเลย
แต่เขาพูดว่าผมกดตังค์ลืมหยิบตังค์ไป
เราก็เอ๊ะตังค์เราออกหรือยังเราก็ซักจากตู้นี้มาเสีย
ก็เช็คดูว่าตังค์ออกหรือยัง ค่ะ

เราก็ไปถามพี่สาวว่าข้อความโทรศัพท์ขึ้นไหม

พี่สาวบอกว่าตังค์ตกลงมาแล้วก็เลยบอกมีคนเอาตังค์ไปแล้ว
ค่ะ

คิ้ว คิ้วคน คุณหนุ่มตอนนี้มัน
ตอนนี้ต้องเขียนคิ้วแบบหัวท้ายเกือบจะเท่ากันแล้วก็ต้องสีเดียวกันหมด
ดีกว่าเรื่องตะเกียบนะฮะ คืออย่างที่บอกสรุปก็คือว่าเงินของผู้ชายนั้นออกมาจริง ยังไงฮะ จริง
แต่เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นไม่มียังออกมาช้าเราว่ามันช้า
แสดงว่าต้องไอ้นี่ต้องจ่าย ก็ย้อนกลับมาคุณวาลีกำลังกดก็งังงังแงงอยู่ อ่า คุณพี่ผู้หญิงกดเงิน

ถือว่าโอ้โหเดชะมันจังหวะพอดี

แล้วก็เดินไปถูกไหม แสดงว่าสองพันของเขาต้องคาไว้อีกที และเงินของเขา ของเขาจะ
เขากดสองร้อยหรือเปล่า เขาบอกกดสอง
ซึ่ง
อันนี้ถือว่าเครื่องผิดถูกไหมเครื่อง เครื่องเครื่องช้า

สูญเสียไปเลยนะแล้วพี่วารีอาจจะได้สี่พัน
ผมกดห้าพัน ไม่ออกฮะ นั่งกดตั้งนานไม่ยอมออก อ้าว
ไอเราก็รีบใช้ตังค์ฮะ เราก็เลยไปไปโวยกับทางธนาคาร ทำไมอะ
ธนาคารก็บอกว่าคุณในบัญชีคุณอะไม่มีเงินเลย
เราก็อ๋อขอบคุณครับโทษครับหยิบผิดใบหยิบผิดใบ
โวยแรงไหม โวยแรงไหม อะไรนะ โวยเบาๆเรารีบออกก่อน
ต่อข่าวต่อไปเลยฮะ สรุปข่าวผมนี่หว่า
โอเคมาต่อนะครับผม มาเรื่องเงินเงินทองทองดีกว่าคุณผู้ชม
วันที่ หนึ่ง สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ
ประกาศผลออกมาหมายเลขรางวัลที่หนึ่งก็คือ สามแปด

ปรากฏว่าร้อยตำรวจตรีวิโรจน์อายุ สี่สิบเก้า ปีครับ
เป็นตำรวจประจำสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ตำแหน่งผู้บัญชาการหมู่งานป้องกันและปราบปรามท่าตะโก
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองฉบับเป็นเงิน สิบสอง ล้านบาทนะฮะ
พร้อมทั้งได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลเนี่ยเข้าแจ้งความเป็นหลักฐาน
นี่เนียบนะ ถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บแจ้งความก่อนเลย
นะฮะ ใช่ครับตำรวจครับ ตำรวจเหรอ
ซึ่งร้อยตำรวจตรีวิโรธเผยว่าดีใจมาก ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลใหญ่ขนาดนี้
ขณะนี้ญาติพี่น้องมารวมตัวที่บ้านเป็นจำนวนมาก

พอถูกรางวัลปุ๊บญาติจะมาจากไหนไม่รู้นะครับผมเยอะแยะมากมายนะ
ซึ่งก่อนหวยออกได้ไปซื้อสลากกินแบ่งที่ร้านแม่ค้า
หน้าที่ว่าการอำเภอท่าตะโกต้องการหมายเลขหกหกศูนย์ ครับ
เนื่องจากตนฝันถึงเทพพ่อแก่ครับ
แต่เมื่อไปหาซื้อเลขที่ต้องการแล้วไม่พบครับ

จึงตัดสินใจซื้อมาหนึ่งคู่ฮะ

ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งซะอย่าง

รู้สึกดีมากฮะแล้วยังไม่ วางแผน ก็ต้อง ดีสิ
ว่าจะนำเงินไปทำอะไรนะครับ
แต่ว่าจะนำเงินไปให้นางบุญส่งอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นแม่ครับ
เอาเงินไปฝากธนาคารก่อนนะฮะ
แล้วจะลงทุนค้าขายกันต่อไปครับ
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมมาว่าในพื้นที่อำเภอท่าตะโกนครสวรรค์เนี่ยนะฮะ
ไม่ได้มีแค่ร้อยตำรวจตรีวิโรจน์นะที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเท่านั้น
เพราะทราบว่ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งที่เทศบาลท่าตะโกอีกสองคนครับ

ผมผมผมผมทรงเดียวกันตัดร้านเดียวกัน รวม

รวมแล้วนะฮะที่ท่าตะโกมีรางวัลที่หนึ่งถึงห้าใบมูลค่ากว่าสามสิบล้าน เท่าไหร่

อีกสองรายไม่ยอมเปิดเผยใบเออไม่ไม่ยอมเปิดเผยชื่อ เพราะว่ากลัวว่าเปิดเผยแล้ว
ญาติจะมาที่บ้านเยอะนะครับผม
ทราบแต่เพียงว่ารายหนึ่งเป็นพ่อค้าเปิดร้านสเต็ก

เปิดร้านสเต็กอยู่ ตอนนี้ร้านสเต็กเต็มแล้วนะฮะ

ถามหน่อยสิถ้าเราถูกอย่างนี้เราไม่เปิดเผยได้ไหม

แต่ว่าคนที่รู้ก็คือคนขายเขาจะรู้ว่าเลขเขาเขา ซื้อเลขเนี้ยไม่หรอกบางคนเขาก็ไปแจ้งความ
ใช่ไหมบางคนเขาก็เหมือนกับ เอาชัวร์ไว้ก่อนไงแม่
คือคือน่าจะ มีแบบนักข่าวอะคือคือคนที่เป็นเขาเรียกอะไรอะ แจ้ง ความตำรวจไม่ บอกได้ไหมอะ
ทุกพี่เหมียวขายสลากพี่เหมียวก็จะมี เลขอยู่ อ่าใช่เราจะรู้คนขายจะรู้
พี่จะรู้ใช่ไหมไอ้คนที่รู้นี่แหละก็จะไปพูด ว่ามีคนถูกนะ
คนนี้ไปถูกในซื้อจากฉันไปอะไรอย่างนี้
บางบางทีที่โรงพักเป็นคนโทรแจ้งอืม
ก็จริงเพราะว่าคือเขาจะมีสายโรงพักสายตำรวจใช่ไหมคะ
เขาจะอยู่อะไรอย่างนี้ ว่ามีคนมาแจ้งความ
เขาก็จะมีการบันทึกประจำวันว่าที่ไหนยังไงเขาต้องโทรเช็คแล้วล่ะ

ต่างประเทศนี่มีถึงขนาดที่ว่าคลุมหน้าเลยนะฮะใส่หน้ากาก

กันเห็น แต่บ้านเรายังไม่มีแบบนั้น บ้านเรายังไม่มีแบบนั้น ยังไงก็
เออเออ เดี๋ยวพี่ผ้าถูกกับเขาคนก็จำไม่ได้หรอก
ต้องถอดแว่นไปเอา เออต้องถอดแว่นไปเอา
ครับถอดแว่นไปเอาถอดแว่นไปเอาไม่ใช่เพราะหวยนะฮะ ไม่แต่
ของเขิงของเขิงต่าง รับที่ไปรษ
ใจเย็นใจเย็น ของเครื่องต่าง
เย็นพี่ค่ะ

ไปโพสต์รูปผู้หญิงคนหนึ่งเขา

ครับแล้วก็บอกว่าติดต่อกลับ

ของตนเองเป็นประจำ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ อืม

คำหรือคุณตุ๊กกี้ชิงร้อย

แอดตุ๊กกี้หกหกนะฮะ

จะขอให้ไตรตรองให้ดี

นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นด้วยรวม

ดพิงหรือว่าไปถึงใคร

นะฮะ บอกมีการติดต่อผ่าน

นี่โดนรูปไปหลอกดาราคนไหน

เอารูปไปหลอกนี่นะ

เขาก็เลยช่วยลงว่าเออติดต่อ

ก็เลว ไม่เลว ก็พูดตรง

ทั้งคณะพี่เลย อ่าเอา อ่า

เต็ม มาด้วย หนุ่มกะลา

สองหมื่นฉบับ ทำ

บอลครับใกล้งานแล้วผมขออนุญาตพี่ช่วย

ขอหนุ่มกะลา ถึงขั้นต้องออก อ๋อ

มือนกัน ป้างอะพี่ป้างอะแกก็พูดให้นะ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมจะมาแล้วขายบัตร

ปัญหามันคือเอาบัตรไปขายด้วยแล้วขึ้นคัทเอาท์ใหญ่เลย

บอกอ๋อไอ้คนนี้ใช่ไหมกูเคยโดนมาปีที่แล้วแบบนี้แหละ

แล้วมันเนี่ยติดคุกไปทิ้งแล้วสมัยก่อนมันบวชเป็นพระ เออ
แล้วก็บอกว่าเอ่อจะทำอะไรนะสวดสวด

ไปจ้างโมโหลีมาเล่นสามวันสามคืนไม่จ่ายตังค์เขาอะ

มีสถานที่จะจัดงานจริงไหม?

แต่หนุ่มกะลาอัดคลิปให้

เอาจะเอาแองจี้ไปโชว์ตัวอย่างนี้

หนูก็ถ่ายมาแล้วก็ส่งมาในไลน์

นักธุรกิจ เดี๋ยวนี้เขามี มีบงมีเบอร์ ก็โทรไปติดต่อไง
เขาจ้างแล้วไงเขาจ้างแล้วเขาวาง คืออย่างนี้แองจี้สมมติแองจี้เป็นแองจี้

เนี่ยนะ ฉายาฉายาฉายา

แองจี้เนี่ยมีงานโชว์ตัวนะที่ขนอมนะ

แสนนึงเหรอโอเคเดี๋ยวผมโอนเงินไปให้นะ

แต่เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวจะบอกนะว่าจะให้ไปวันไหนอะไรยังไง

งจี้เดี๋ยวแองจี้จะมาเนี่ยมาทั้งคณะกี่คน

เอาขึ้นเครื่องบินมาหมดเลยนะไม่ต้องห่วงนะตรงนี้นะ
ผมจัดการให้หมดเลยเดี๋ยวแองจี้ช่วยอัดคลิปแล้วส่งมาให้ผมหน่อย

พี่เอาอันนี้ไปให้แม่ค้าแม่ขายดู

เนี่ยมาจองไหม ยืนยัน

นี่ดูดิสุดไหม

นี่ครั้งที่สองแล้วทานอสมันดีดนิ้วหายตัวเองหายไงทานอส

มันไปมีเรื่องของวัดไผ่เหลืองนู่นนี่นั่นมันก็แบบ

ให้เขาเอาจรอย่างนี้ใหญ่กว่านี้อีกเท่ากำแพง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

โอ้โห รอการตรวจสอบอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ

ได้ข่าว ได้ข่าวนะได้ข่าวนะเอามามาเอาข่าวใครล่ะ

แนวคิดของที่อ๋ออันนี้ดีมากท่านผู้ชมครับ
สาธารณสุขเขามีแนวคิดว่าจะส่งย้ายถึงผู้ป่วย
เพื่อลดการต้องมารอมาเอายาที่โรงพยาบาล
นายสาธิตปิตุเตชะเนี่ยนะคะก็บอกว่า

อาจจะให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน

เป็นผู้ที่นำยาไปส่งบ้านผู้ป่วย
ที่ไปรับการรักษาบริเวณที่โรงพยาบาลเนี่ย

แล้วก็สองผู้ป่วยได้พบแพทย์ตรวจสอบ

ซึ่งบริหารการรับยามันมีหลากหลายวิธี
ให้ผู้ป่วยได้รับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์แล้ว

มันจะนานมากเลยนะไอ้ช่องรับยาเนี่ย

ให้อสมเป็นคนรับยาแล้วก็ไปส่งให้ผู้ป่วยที่บ้าน
ผู้ป่วยไม่ต้องเสียเวลารอรับในโรงพยาบาล
ลดความแออัดของโรงพยาบาลแล้วก็ส่งยาให้ทางบ้าน
โรงพยาบาลจุฬาลงกรมีการดำเนินงานอยู่
พบว่าสามารถจะลดระยะจาก สี่สิบหก นาทีเหลือ หก นาที
ได้เลยคือไม่ต้องรอเลยใช่โดยพิจารณาเฉพาะราย

หลังจากผ่านการตรวจวินิจฉัยของของแพทย์แล้ว
ซึ่งก็จะเป็นยาที่ไม่ต้องไม่ซับซ้อน
เขาบอกว่ายาที่ไม่มีความซับซ้อนที่ต้องอธิบายการใช้ยา
แล้วก็เป็นยาที่ผู้ป่วยใช้ประจำอยู่แล้ว

พูดว่าต้องใช้อันนี้แตกต่างไปจากที่เคยใช้ นะฮะอืม
แล้วก็ใช้ง่ายอย่างเช่นสามเวลาหลังอาหารอะไรแบบนี้
แล้วที่ถ้ามันซับซ้อนต้องให้เภสัชกรอธิบายเนี่ย

ขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการหารือในรายละเอียด
แล้วก็พร้อมรับฟังทุกข้อความเห็นนะฮะว่า

แต่ว่าการขนส่งก็ผมว่าก็ใช้
เขาใช้ไม่น่าจะยากตอนนี้

เพราะว่าการส่งเดี๋ยวนี้มันมีหลายยี่ห้อเหลือเกิน
อ่าใช่มันเยอะ ใช่ นะ

ชะนีอะไรอีกแล้ว ได้ เออกี่ ซี่ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็ได้ ชาวอินเดียเนี่ยเขาไปเจอนะ ฮะเด็กคน หนึ่งห้าร้อยยี่สิบหกซี่
ไม่น่าเชื่อ ฟันในปากเด็ก ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร คนเดียว
เดียว ห้าร้อยกว่าซี่ เธอคิดว่าเด็กอายุเท่าไหร่เดาให้เดา
เด็กก็ต้องไม่เกินสิบ ถูก เจ็ด ขวบ อ่าเจ็ด ขวบ
ไม่จะกี่ขวบก็ไม่รู้แต่ห้าร้อยกว่าซี่เข้ามาในปากได้ยังไงอะ สามสิบ
คือจริงแล้วเด็กคนนี้เขามีอาการปวดกรามปวดอยู่ข้างในเนี่ย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเขาก็ไปเอ็กซาเรย์ดูแล้วดูอีกปรากฏว่าไปเจออย่างนี้คุณผู้ชมฮะ

ไปเจอว่าเด็กเนี่ย มีฟันเนี่ยนะฮะฝังอยู่ข้างในเหงือกตัวเองในกรามตัวเอง
ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบหก ซี่คุณผู้ชม แม่ดูเสียเวลาเรียนไปกาแล็ กซี่เลย เขาบอกว่าอยู่ที่
ขากันไกลแล้วก็ใบหน้าด้วยคุณหนุ่มใบหน้าตรงไหนโอ้โห มันขึ้นไปหมดเลย
ขากรรไกรบนมีฟันซ้อนกันไม่ใช่เรื่องที่แปลกมากแต่ประหลาดก็คือบอกขากรรไกรล่างไม่น่าจะซ้อนได้ขนาดนั้น

เราถอนกันซี่เดียวแล้วก็น้ำตาเล็ดแล้วอันนี้ถอนกันสามร้อยกว่าซี่นะ ผ่าเลยนะ
ผ่าเลยล่ะเออ ผ่าเลยเนี่ยเป็นซี่เล็กไอ้เล็กนั่นน่ะคือฟันนะคุณผู้ชมฮะ
มันไม่ได้แตกนะฮะแต่มันเป็นฟันจริงเลยล่ะ
ร้อยยี่สิบหก เนี่ยฮะ
เขาบอกสาเหตุเป็นอะไรยังไม่รู้น่าจะเป็นพันธุกรรมแล้วก็ปัจจัยธรรมชาติอย่างเช่นอย่างเช่น
รังสีในอากาศว่ะคุณ มันเป็นความผิดปกติ
แบบไปเจอรังสีอะไรมาแล้วแบบงอกเละ งอกขึ้นมา
โอ้โหไอ้ซี่ใหญ่นั้นถอนยากนะ

มีคำถามฮะอันไหนฟันน้ำนมอันไหนฟันแท้
เจ็ดขวบมันยังไม่แท้ดิ น่าน่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นแท้ละ
ไอ้ราก รากยาวๆอะแท้ ด้วย เป็นแท้แล้ว
เขาบอกว่าพ่อแม่เขาบอกว่าเห็นกรามของลูกเนี่ยบวมตั้งแต่สามขวบนะ
แต่ไม่ได้พามารักษาเพราะว่าลูกขัดขืนและงอแง
ทุกครั้งที่พามาหาหมอเอ้าเลยรอไปอีกห้าปี

น่ายังเหลืออยู่ในปาก ก็เหลือซี่ปกติ
เหมือนปกติแล้ว เนี่ยนะฮะ โอ้โห

ตอนนั้นมีเด็กเรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะครับ
ฟันเนี่ยรู้สึกจะมีสองร้อยหกสิบห้าซี่

เดลี เออ เฮ้ยเป็นเด็กอินเดีย

แต่เจ็ดขวบนี่เขาก็เลยไม่มีภาพให้เพราะว่ายังเป็นเด็ก

นิกรวยเลยถ้าคิดซี่ละสามร้อยห้าร้อยนะ ใจเย็น แต่จริงๆเขา

คือมันมันไม่มีความสุขแน่นอนเพราะว่าขึ้นไม่มีระเบียบเลย

เคี้ยวอาหารก็ผมว่าน่าจะลำบากเจ็บด้วย

ชั้นล่างของเหงือกอะนะ

อ้าวคุณผ้ากุ้ง สารกันบูดหน่อยไหม ครับ
มาครับผมนะฮะมาที่พบสารกันบูดครับ
ในน้ำพริกของพิธีกรของเรานะฮะน้ำพริกหนุ่ม

เกินมาตรฐานถึง สิบเอ็ด เท่าครับคุณผู้ชมฮะ
ศูนย์ทดสอบฉลาดซื้อมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคครับ
ร่วมกับเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคภาคเหนือครับ
สุ่มเก็บตัวอย่างน้ำพริกหนุ่มในพื้นที่ภาคเหนือ
จำนวน สิบเจ็ด ตัวอย่างในเดือนมิถุนายนนะฮะ
และส่งตรวจหาปริมาณวัตถุกันเสียประเภทกฎ
เบนโซอิก และกรดซอร์บิก

โดยนางสาวมนฤดีโพอินครับ
นักวิชาการด้านอาหารมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
ระบุว่าจากผลทดสอบตัวอย่างน้ำพริกหนุ่ม
ที่พบสารกันบูดมีปริมาณสูงถึง เท่าไหร่

ซึ่งเกินค่ามาตรฐานที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนด

คืออ่านยี่ห้อเลยนะฮะ
น้ำพริกหนุ่มอุ้ยคำตรา ขันโตก เออ
จากตลาดวโรรสจังหวัดเชียงใหม่
และน้ำพริกหนุ่มยี่ห้อวันนภา
จากร้านวรรณภาจังหวัดเชียงรายครับ
ร้านนี้ครับไม่พบนะฮะสารกันบูดนะฮะ

นอกจากนั้นพบเลยครับแปดตัวอย่างครับ
ที่พบสารกันบูดเบนโซอิกกับกรดซอร์บิก

ไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม

คือยี่ห้ออะไรนะฮะ คือ
ยี่ห้อแม่สีนวลจากร้านของฝากสามแยกเด่นชัยจังหวัดแพร่
ยี่ห้อแม่มารสีเหมือนกันครับน้ำ

จากตลาดสดแม่ต๋ำจังหวัด พะเยา ชอบ

ยี่ห้ออัมพันธ์ครับจากร้านข้าวแตนของฝากจังหวัดลำปาง

จากตลาดสด แม่ต่ำ จังหวัดพะเยาครับ จะเว้นวรรคทำไม

เชียงไฮ้สูตรดั้งเดิมจากจังหวัดเชียงรายครับ

อันนี้คือไม่เกินมาตรฐานครับไม่เกินห้าร้อยมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมฮะ
อย่างไรก็ตามครับ ตั้งข้อสังเกตถึงปริมาณกรดเบนโซอิก
ที่ตรวจพบเล็กน้อยอาจ จะเป็นกรดเบนโซอิกจากธรรมชาติชอบ

เพราะสารกันบูดในปริมาณน้อยไม่เพียงพอต่อการใช้ถนอมอาหารครับ นางสาวพวงทองว่องไวเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคภาคเหนือกล่าว ว่า น้ำพริกหนุ่มเป็นสินค้าที่นักท่องเที่ยวนิยมซื้อเป็นของฝากจากผลตรวจน้ำพริกหนุ่มในครั้งนี้พบว่า อืม น่า กินจัง
กว่าร้อยละหกสิบสาม มีปริมาณสารกันบูดเกินมาตรฐาน ซึ่งทางเครือข่ายจะประสานสำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่ เพื่อช่วยกันสำรวจคุณภาพมาตรฐานสินค้าของฝากประเภทอื่น
รวมถึงได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้วัตถุ เจือปนอาหาร ให้ถูกต้องกับผู้ประกอบการวัตถุกันเสียนะนะ
เพื่อยกระดับมาตรฐานของฝากภาคเหนือให้

วันรุ่งขึ้นก็ทานก็อีกวันก็ไม่ได้ละ

หลังก็ใส่กันเยอะแล้วก็มันผสม

ตอนนี้ผสมกับมะเขือยาวเยอะ ให้มีบอ
ให้มีบอดี้เพราะไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยได้เยอะจังเลย

เป็นเรื่องเป็นเรื่อง คู่ขนานอีก เรื่องหนึ่งฮะมันแพงเหรอพี่ หนุ่มแพงเหรอ คือแพง อะไรฮะ

เคยซื้อน้ำพริกหนุ่มที่ที่สนามบิน

สนามบินไหน เชียง

เพราะเราซื้อในสนามบินเราก็คิดว่าจะเอากลับมาได้

ปรากฏตรวจไม่ผ่านนะต้องทิ้งนะ

มัน มันจำนวนปริมาณมันเยอะ
ต้องทิ้ง มันเป็นสารตั้งต้นระเบิดได้

ยังไงเนี่ยเราก็ซื้อในสนามบินนะ

เมื่อก่อนได้นะมันกฎใหม่ป่ะนี่ล่าสุดยัง เออเนี่ย ล่าสุดเลย

แต่ทุเรียนเอาไปใส่ใต้เครื่องบินก็ไม่ให้ขึ้น
มานะ มีทางเดียวครับต้องฝากกัปตัน
ให้จับการกินกันไปก่อน ให้อยู่ในห้องห้องนักบิน แล้วแพ้กันเนี่ยทำยังไงล่ะ ครับ

อันนี้เดี๋ยวรู้กันฮะขโมยไฟหลวงฮะ

ครับผมนะฮะ กลับมาข่าวใส่ไข่นะครับ
ใหม่สด สดใหม่ให้เยอะ

กที่แล้วนะครับกับข่าวคุณเติ้ลธนพลครับ หัวข้อข่าวคือ ต่อไฟหลวงใช้ฟรีในบ้านครับโอ้โฮ

ถูกศาลพิพากษาจำคุก สอง ปี หก เดือน ไม่รอลงอาญาด้วยนะครับ
แต่เติ้ลได้ประกันตัวออกไปครับพบว่าเรื่องนี้เกิดจากที่ร้านคาแคร์
ทีมังกี้ช็อปของเติ้ลมีการลักลอบใช้ไฟหลวงนะฮะ
ศาลพิเคราะห์พฤติกรรมแห่งคดีครับประกอบรายงานการสืบเสาะและพินิจ
จำเลยแล้วเห็นว่าเป็นการลักใช้กระแสไฟจำนวนมาก
กระทำต่อเนื่องกันมากกว่าสามปีและกระทำผิด
เป็นการกระทำผิดที่มีการวางแผนไตร่ตรองนะฮะ
ไม่ใช่เกิดจากความโลภชั่วครั้งชั่วคราว
มีพฤติการร้ายแรงไม่สมควรแก่การรอลงโทษนะฮะ
หรือเล็กเจ้าของอาคารครับ เปิดเผยเมื่อปี ว่า
การไฟฟ้าได้ตัดหม้อแปลงไฟเนื่องจากร้านของเติ้ลไม่จ่ายค่าไฟ
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ผ่านมาเห็นและพบว่าร้านของเติ้ล
เปิดปกติและมีการใช้ไฟอยู่นะฮะ
จึงทำการตรวจสอบภายในร้าน
และพบว่าร้านของเติ้ลต่อไฟตรงไม่ผ่านหม้อแปลง
จนมีการเปรียบเทียบปรับเติ้ลก่อนจะส่งศาลครับ
เจ้าที่ที่เข้ามาตัดถามว่าทำไมตัดไฟแล้วยังมีไฟใช้อยู่
ก็เลยมาถามผม ผมก็บอกว่าไม่รู้ครับ
เขาเช่าผมอยู่ผมสงสัยก็เลยให้ช่างเช็คดู
ไฟถูกใช้ไปไหนบ้าง ปรากฏว่าเขาต่อไฟจากจาก
การไฟฟ้ามาใช้ในอู่ผมด้วยและทางบ้านเขาด้วยครับ ฮะ มันมีวิธีอะ
ทางบ้านด้วยเหรอ นี่ฮะ เขียนอย่างนี้เลยฮะ บ้านอยู่ใกล้
ใช้ในอู่ผมและทางบ้านเขาด้วย นี่แหละครับ คือสายไฟที่ผ่านหน้า
บ้านนี่เหรอจำได้มันทำได้ไหมคุณ
คุณเรียนจิตรกรรมมาคุณต้องรู้ จริงๆเอากันเอากันจริงๆก็ทำได้
จริงเหรอไม่โดน ทำได้ทำได้ทำได้ครับ แต่ว่าต้องก็ต้อง แอบแอบทำนะฮะ
เพราะถ้าเห็นก็เป็นแบบนี้แหละ ก็โดนไป แอบก็ไม่ได้แอบก็แอบก็ ผิดอยู่ดีหมายถึงว่า
วิธีที่ทำมันปลอดภัยหรือคือเอาสายเขามาต่อเข้าบ้าน
มันต้องเป็นช่างเลยนะ ถ้าไม่ปลอดภัยสามปีคงใช้กันไม่ได้นะฮะ
หมายถึงว่าเป็นช่างต้องเป็นระดับช่างไม่ใช่
ไม่ใช่แบบว่าต่อ คงไม่ใช่เอาสามตาไปเสียบแล้ววิ่งเข้าบ้านเลยคงไม่ใช่
โง่นั่นโง่ จำนวนปริมาณกระแสไฟเข้ามันเยอะมันน้อยมันไหม้มันอย่างงี้ไม่ไม่ได้ละมัน
จริงๆสาย ไฟสายไฟเนี่ยสายไฟเล็กสายไฟใหญ่ก็มีส่วนเกี่ยวกับกระแสไฟ รู้เหรอฮะ
เพราะ ถ้ากระแสไฟมาเยอะเราใช้สายเล็กเกินไปใช้ไปนานจะร้อน และมีสิทธิ์ที่จะไหม้อ่า ค่ะ
เพราะว่าหม้อเนี่ยก็น่าจะถูกยกไปแล้วหม้อแปลง อ่าของเขา

ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขานำไปจำมาจากตัว

แล้วก็ลากใส่เข้ามาในในตัวตัวร้านล้างรถเขานี่แหละ
เออ แล้วก็กระจายไปก็ถึงได้น่าจะเป็นสายใหญ่อยู่แล้วแหละอันเนี้ย
ระดับระดับ อุตสาหกรรม ใช้เยอะ สามปีใช้เยอะ นะฮะ
ศาลถึงไม่รอลงอาญาเลยนะฮะสองปีหกเดือนเลยแต่ประกันตัวไปแล้ว ตอนนี้
ประกันตัวเพราะ ว่าสู้นะสู้คดี ประกันตัวออกไป
ก็สู้ต่อ ครับ อืมก็ถ้าสู้ไปก็ ถ้าผิดจริงมันก็ใช่ไหม
มาแล้วก็ ก็ต้องมาสู้คดีใหม่ไปอุทธรณ์
ประกันออกมายังไม่ยังไม่ได้แจ้งว่า ศาลไหน แต่ เรารับสารภาพแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ระดับ

ต้องถามพี่หนุ่มเขาไม่ค่อยเขาได้ขึ้นศาลนะ

สอง โอ้โห ถึงศาลไหนนะ สองคดีเหรอเป็นเรื่องอะไรถามได้ไหม
คือหนึ่งในหนึ่งในคดีนั้นนะโคตรฮาเลยผมจะบอกให้

ก็ อันหนึ่งเป็น น่าจะ

เออแล้วคือก็ก็
ทางผู้เสียหายเขาก็มีหลักฐานยืนยันทุกอย่างนู่นนี่นั่นเขาก็เอารูปมาให้ดู
ว่าคนนี้ไปก่อเหตุขโมยของของเขา
แล้วก็ปรากฏว่าเขาได้รูปนี้มาจากการที่เขาเอาบัตรบัตรของเขาเนี่ย
ไปซื้อของ ปรากฏว่าคนเนี้ยคนที่ขโมยเอาไปที่เอาเอาบัตรไปซื้อของเนี่ย อืม
มาฟ้องเจ้าทุกข์อีกแล้วก็มาฟ้องผมด้วย

จะไม่ยอมรับยังไงก็ตัวเขามันรูปเขาเอาบัตรไปรูดอะ

ฟ้องหมด แม่งกลับมาฟ้องกูอีก

บ้า ต่อไป เออ
ไปเรื่องของคุณอ้ำพัชราภา นะฮะอะไรยังไง มา
คุณอ้ำฉลองวันเกิดให้คุณพ่อในครอบครัวนะฮะ
น้ำน้ำต้องปล่อยภาพเร็วสักนิดหนึ่งนะฮะ มือน้ำเนี่ยต้องปล่อย
ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอ่านี่นะฮะ อยู่ทางหลังคุณอ้ำไง นะครับ ไหนไฮโซโพกอยู่ไหน นั่นไง
เนี่ยครับก็เป็นภาพที่เรียกว่าเห็นแล้วก็ยิ้มตามนะครับ
ให้กับคุณพ่อวรวุฒิปีนี้อายุหกสิบหกปีนะครับ
ร่วมกันนะฮะก็มีเพียงครอบครัวของคุณอ้ำสามคนพ่อแม่ลูก
แล้วก็ด้านหลังนะฮะก็มีไฮโซโพกนี่มายืนอยู่อย่างนี้นะครับ
แล้วก็มีอีกคนนึงก็คือคุณโอ๊ตนะฮะคุณโอ๊ตนี่ก็เป็นสามีคุณจิกกี้
จุธามาศนะฮะก็มาร่วมอวยพรด้วย
นี่คุณพ่ออ้ำก็คุณแม่นี่คุณโอ๊ตนี่คุณพก นี่อ้ำถ่ายแล้วสิ

พ่อของอ้ำเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับพี่ชายเป็นเพื่อนกับพี่ชายผม

อายุน้อยเหรอก็เหมือนพี่ชายไม่แก่
เป็นเพื่อนกันได้ป่ะแต่ว่าเขาสมัยก่อนเขาไม่ถูกกันเขาตีกัน

ส่วนใหญ่จะเริ่มจากบทโหดก่อนสุดท้ายรักกันสไตล์ลูกผู้ชาย
แสดงว่าพี่ชายพี่หนุ่มกับพี่หนุ่มคงห่างกันเยอะเพราะพี่หนุ่มหน้าเด็กมากเลย
ใช่ก็ประมาณเนี้ยเพราะก็รุ่นเดียวหกสิบหกนะ อ๋อ ดูไม่เหมือนหกสิบหกยังดูหนุ่มนี่เออ คุณมีพี่น้องเยอะ เขาอยู่กำลังห้าสิบอยู่เลย อันนี้ให้ดูใคร อีกอันนึงข่าวดี
ข่าวต่อไปนะคะคุณบีมาติกา จูงมือว่าที่นะคะก็ตอนนี้ก็เป็นที่แล้วล่ะเพราะว่าเข้ารับพระราชทานน้ำสังสมรสพระราชทานแล้ว ยังไง
คุณบีมาติกานะคะคบหาดูใจกับไฮโซกรกรกิจจุลางกูล
นักธุรกิจทายาทเครือสมิธกรุ๊ปผู้ผลิตส่วนยานยนต์ใหญ่หยุดสุดของประเทศไทยเนี่ยนะฮะฝ่าย
ฝ่ายชายเขาทำเตอร์ไพรส์มาทีแล้วขอสาวบีแต่งงานเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา
รายการเราก็เสนอข่าวไปแล้วด้วย นะคะล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งนะฮะ อืม
ไฮโซกรก็เข้าพิธีสมรสพระราชทานโดยสาวบีได้โพสต์รูปคู่สวยสง่าในชุดไทยบรมพิมาน
หลังจากได้ลงรูปดังกล่าวไปเพื่อนๆเข้ามาแสดงความยินดีจน ไอ จี แทบทะลุ นะคะ ครับ
ก็ทางรายการเราขอแสดงความยินดีกับน้องบีและเจ้าบ่าวด้วยค่ะ

อืมครับผมเปรียบเทียบซะแหมไอจีแทบทะลุ

ไปเรื่องของคุณเจมส์มาบ้างนะครับ
โอ้ข่าวมันเยอะเยอะนะพี่อ่าน

หมดสักทีอ่านกันไป
โอ้โหข่าวมันเยอะจริงๆ ครับ
งานเข้าเจมมาฮะถูกเดาว่าเป็นพระเอกซุ่มคบน้องสาวเรนูหรือว่าน้องพายเอรินรดา

หลังจากมีข่าวของคู่นิโคลีนพิชภากับคุณบอยประกอบ
ซึ่งคู่นี้ฝ่ายหญิงออกมาเคลียร์ไปแล้วนะครับ

ว่าไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เป็นแค่พี่น้องคนรู้จักกันเท่านั้นเอง
ไม่ได้ใส่หมวกคู่แต่อย่างใด
เพราะเป็นหมวกของมูลนิธิออทิสติกไทยนะฮะ ใครใส่ก็ได้
ซึ่งบอยก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่อุดหนุนหมวกนี้จากโครงการ

แต่คู่ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็มีประเด็นใส่หมวกคู่กันเช่นกัน

ข่าวเมาส์นะฮะ ชื่อ ย่อเรื่องราวของพระเอกกับแฟนสาวดารา จากเจม มอย
ที่เพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอยร้อยแปด
ได้มีการลงข้อมูลเอาไว้นะครับว่าเป็นพระเอกที่คนนั้นไม่คิดว่าจะมีแฟน
เพราะเพื่อนสแกนให้ตลอด กับแฟนสาวที่เป็นดาราเหมือนกันเออ
แม้จะยังไม่เปิดตัวแต่เห็นว่าคู่นี้หวานมาก
ทั้งใส่หมวกคู่ที่มีชื่อย่อแล้วก็ควงกันไปเที่ยวต่างประเทศด้วย
ซึ่งยังไม่เคยเปิดตัวว่ามีแฟนเลย
แถมยังตรงที่บอกกับเพื่อนในกลุ่มนะครับว่ามักจะสแกนสาวให้ด้วย อืม
ส่วนฝ่ายแฟนสาวดารานั้นก็เดากันไปนะว่าเป็นน้องพายรินรดา
ที่เล่นเป็นบทวันนาน้องสาวของเรนูในละครกรงกรรมนะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องรอทั้งคู่ออกมาพูดก่อนนะครับว่าสรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง
อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่อ่านตามข่าวนะ

ไม่หรอกเพราะว่าบางทีแบบมันเจอกันไงเดี๋ยวเขาจะหาว่านู่นนี่นั่น
ฉันยังไม่พูดเลยเพราะว่าฉันกำกับน้องพายอยู่ตอนนี้

ผมจะบอกให้นะวันก่อนไอ้ข่าวนั้นน่ะ
ข่าวที่ว่าพูดดารามีอะไรนะ
ดาราไฮโซพระเอกไฮโซกับ
น้องดาราลูกครึ่งอะไรนั่นน่ะผมไปงานประกาศนาตราช เป็นไง อ่าเจออะไรครับ

คือคนไปตีประเด็นว่าเป็นเขาไงตอนนั้นน่ะ

ที่เรามาออกรายการกันคนไปตีว่าเป็นพีชพัช

อีกวันหนึ่งผมไปเจอน้องเลยผมก็เข้าไปกอดให้

พี่แบบไม่ได้พูดหมายถึงพีชนะ

ก็เอาตัวเอาเอาดีเข้าตัวเอาชั่วคนอื่นไป

ไม่มีอะไรพี่ผมก็ยังงง
อยู่มันมีอย่างนี้ได้ยังไง คุณแม่ก็เราไม่ได้บอกว่าเป็นเขาคุณแม่ แต่ เขานะ แล้วคนที่เดาว่าเป็น เขาเดา
จากรายการเราเหรอมันมีในเพจต่างหาก เออ เขา ไม่ใช่
เขาเดาจากคนนี้เลย
เพจเนี่ยเอาจากข่าวจากคนนี้ไปลงใช่

แล้วเป็นแบบคุณโน๊ตน้องเคยคุณชม

คือบอกจริงนะบางทีพอเรามาอ่านข่าวนี้

มันเป็นข่าวที่มันมาจากที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างนี้
แต่พอเรามาหยิบมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นประเด็น

เจอตัวจริงด้วยไง เราก็มองหน้าบางทีก็แบบเฮ้ยกูจะทำยังไงดีวะ พี่เจอไหม แล้วพี่ทำไง เราเจอ เจอ เป็นไง
ใช้คำว่ายิ้มแย่ แล้วก็ กร่อยมาก เพราะว่า ไอ้ คนที่มันหลายคนนะมันหลายคนแล้วก็หลายกรณี มาก เลยอะ
เราไม่ได้อ่านข่าวเขาด้วยแล้วบางเรื่องเนี่ยฉันก็ไม่รู้
ก็ต้องก็เท่ากับต้องรับผิดชอบก็อยู่ในรายการนี้

ราบางคนแม่งมาพูดกับผมขอโทษไม่ใช่แม่ง
ดาราบางคนเนี่ย พูดกับผมว่าไงรู้ป่ะ พูดไปแล้ว ว่า
เมื่อก่อนเนี่ยเราสนิทกันนะแต่ตั้งแต่พี่มาทำข่าวเนี่ย
หรือว่ามาแบบนั่งอ่านข่าวเกี่ยวกับบันเทิงเนี่ย
บอกตรงว่าเขาไม่กล้าที่จะคุยอะไรกับเราอีกเลย
เพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาคุยอะไรกับเรามันจะมาหลุดอยู่ตรงไหน

ไม่ไม่ก็จริงหมายถึงว่าก็จริงคือเราถ้าเรามีข่าวเราก็ต้องอ่านไปตามข่าว
ก็คือ เนื้อข่าวเราไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวกันแล้วกันถูกไหมเราก็รู้จัก กันนั่นแหละเออ เออเออ
แต่ไม่มีใครอยากเป็นข่าว
ไม่ต้องกังวลเรื่องพี่เลยพี่ยังไงพี่ก็ไม่เคยแบบไปพุ่งไปพูดอะไรอยู่แล้ว

เหมือนเหมือนเราเหมือนในบ้านหนูก็เล่าให้พี่หนุ่มฟัง

วันนี้หนูไปเจอคนนี้มาคนนี้นี่มาอะ
หนูก็เจอพี่ดาราหลายคนเขาก็เล่าสู่กันฟัง
บางทีเราก็ถามว่าพี่เป็นยังไงบ้างช่วงนี้

ก็อยากจะฝากบอกนักแสดงบางคนที่คิดแบบนี้กับพวกเรานะ

ถ้าเกิดว่าพวกเราเป็นคนที่พูดนู่นนี่นั่น

ป่านี้นะโอ้โหหลุดมายิ่ง กว่าไส้อ๋อ

แต่มันเป็นพี่พี่ก็เป็นเหมือนกันถูกป่ะ ใช่

จริงคือเรื่องมันไม่ใช่ไอ้ที่คุณผู้ชมได้ฟังนะ

เราไม่ได้ confirm ว่าจริงไม่จริงคุณแม่

นี่ตีฮาไปครับผม ผมก็ ก็ โอ๊ยเกือบไม่เกือบ

กล้องไม่ตัดสักทีมันจะส่งยังไงเลย ไม่หรอกคือ ไม่ไม่ เดินไป
หรอกคือต้องบอกอันนี้ในหลักความเป็นจริงเลยนะคุณผู้ชม

แล้วเรามานั่งอยู่ตรงนี้เราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา

ลงเวทีมันก็ต้องต่อยมันเป็นกติกา
พอลงพอออกนอกเวทีมันก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน

มีข่าวออกมาแล้วเราก็อ่านตามข่าวเท่านั้นเอง

ต้องยอมรับอย่างว่ารายการเรามันดังไง

ใช่ บางทีก็พูดเล่นขำๆอย่างอีใบมะกรูดแกเนี่ย

บางทีบรรดาผู้จัดอะ

หนูหนูจัดการคนนี้พี่หน่อยไม่ไหวแล้ว

โอ้โห ทำไม เฮ้ยใคร

แต่เขาคงหวังไว้ว่าคงทำงานเรื่องสุดท้าย
ถึงขั้นบางคนแบบส่งคลิปเสียงมาก็มี จริงๆแต่ จริงป่ะ
แต่เรารู้สึกบอกว่าแบบมันเกินไป

คนนั้นใคร พี่หนุ่มก็รู้จัก คือเบื้องเบื้องหน้าเรา ผู้จัดทุกคนก็ต้องรู้จักแหละ

กี่คนนะ ไม่ถึงสิบหรอก อ่าไล่มา เหรอ ใช่

เป็นดาราด้วย เอาแล้ว
ขอไว้บอร์ดฮะ ขอไว้บอร์ด โอ้โห ตามมาเลยค่ะ จบ
คุณหนุ่มอีกแล้ว เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ซ่อนเงื่อน เลย

นาทีฮะไปฮะ เอาเรื่อง
ไม่รีบกลับบ้านหรือเปล่า เออ ไม่ทันแล้วล่ะ

เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเป็นเป็นอะไรรู้ไหม จักร เป็นอะไร
แต่เป็นแตร เฮ้ย เปลี่ยนชื่อเล่นเหรอ จะได้ดัง แบบแตรวงเงี้ยเหรอ แตร
เลี้ยงเออเหมือนแตรวงฮะแตร
นี่นะฮะ นางสาวแตรบุญเลี้ยงแค่เปลี่ยนชื่อไม่เปลี่ยนคำนำหน้า
นี่นะครับคือโดยแตรเนี่ยนะฮะเขา

เลี้ยงเป็นนางสาวแตร ใช้ชื่อแตรครับ เก๋อะ
เดียวเลยฮะ นี่นะฮะถือเป็นความ

ดีนะแต่ว่าจะเหนื่อยแบบเหนื่อยหลายอย่าง

นี้คือแตร นี่ไง แตรคือคำนาม เครื่องดน แตร

หันหลังไปดูครับ แตร่ โอ้โหแตร่ แตร่เลยนะฮะ แตร่แว
เลยทีเดียว แต่ เครื่องดน แตร หน้าเหมือนน้องบัว
ทำด้วยโลหะ ลักษณะ เป็นท่อยาวๆปลายปาก นางสวย นะนาง สวยนะ

นี่สวยจริง ครับ เขาต้องการชื่อคือต้องการให้มีความเสียงดัง อ๋อแตรคือ

เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออชื่อคล้องไงเลยคล้อง คล้อง

ชื่อกลองวงอะไรอย่างนี้
มีแต่คล้องวง เออคล้องวงแหละ

ไม่ทันซะแล้วเวลาหมด ไม่ทัน ช่วงนี้ให้เรา

บอกว่าตอนนี้ถนนหนทางว่างโล่งมาก ข้างนอกโล่งเลย

ผู้ประกอบกิจการอะ วันนี้ คือเงียบจริงๆใช่ อืม
นะครับไปไหนมาไหนระวังตัวเองนะครับ
พบเห็นวัสดุแปลกปลอมก็วัตถุแปลกปลอมก็อย่าเข้าไปใกล้มัน
พยายามแจ้งเลยนะฮะเอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับ